ที่วัดนี้เปิดเพลงตั้งแต่ตีห้ากว่า
วัดก็มีวัตถุประสงค์ของเขา
โวยแหลกวัดเสียงดังหูจะปวด
ไม่ใช่หัวจะปวดหูจะปวดนอนไม่หลับ
แต่เรื่องนี้ก็มีสองมุมแต่ฟังเพลงก่อน
คือตอนเนี้ยมันเวลาตีห้ายี่ห้าเว้ย ตีห้ายี่สิบห้ามึง จ้า ไอเราก็
กงานดึกซะด้วยดิ เย้สู่สวรรค์ไปเลย

สวรรค์เธออย่ามาว่าแต่ฉัน
ฉันก็ได้ข่าวว่าหัวหน้าบุ๊กฉันฮัมทั้งวันเหมือนกันพอดูพออ่านข่าวนี้

ติดปากร้องอยู่นั่นแหละ สี่สิบอัพหน่อยอะ

อำเภอกบินบุรีปลาจีนบุรีคุณผู้ชมครับมีชาวบ้าน
เอามาร้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์โดยระบุว่า

เปิดเพลงเสียงดังมากตั้งแต่ตีห้าวัดไม่ได้จัดงานอะไร
แต่แม่บอกว่าวันนี้วันพระเขาก็เลยเปิด อ๋อ

เบื้องต้นทีมข่าวโทรไปคุยกับเจ้าของคลิป
เธอก็เล่าบอกว่าบ้านของเธอติดอยู่กับหอกระจายเสียงของวัดเลย
พอวัดเปิดเพลงเสียงดังตั้งแต่ตีห้าก็ต้องสะดุ้งตื่นนอนต่อไม่ได้
ก่อนหน้านี้เคยร้องเรียนนะครับไปที่ผู้ใหญ่บ้าน
แต่ทางวัดก็ยังเปิดเพลงดังอยู่แบบนี้
และทุกครั้งก็จะมีเสียงตามสายประมาณว่า
กราบขออภัยและขอโทษที่ทำเสียงดัง
ก่อนจะเบิร์ตก่อนที่เบิร์ตจะเล่าข่าวต่อ
คุณผู้ชมใครมีประสบการณ์แบบนี้
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยรับได้ไม่รับได้
หรือมีวิธีแก้ปัญหายังไงส่งมาคุยกันหน่อยสิ
ส่งมาคุยกันหน่อยสิ ต่อมาทีมข่าวนะครับ อืม
ไปที่วัดศรีสะเมืองครับตามที่ผู้ร้องเรียนให้ข้อมูล
ไปคุยกับพระประหลัดสมศักดิ์สิริธรรมโมท่านเจ้าวาดท่านเล่าบอกว่า
โอ้ โยมนะวัดเนี่ยเปิดเพลงแบบนี้มานานหลายปีแล้ว
แต่เฉพาะวันพระเท่านั้นนะ ตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงหกโมง
เริ่มจากเพลงเบาก่อน นะครับซอฟต์ก่อน ครับ
แล้วก็จะตามด้วยเพลงธรรมะนโยมนะไม่ได้เปิดอย่างนี้ตลอดนะ
แล้วก็ต้องการให้ชาวบ้านตื่นมาหุงหาอาหาร
เอามาตักบาททำบุญโดยไม่มีเจตนาจะรบกวนใคร
หลังจากนี้เดี๋ยววัดไม่เป็นไรไม่เป็นไรในเมื่อในเมื่อญาติโยมร้องเรียนมา
เดี๋ยววัดจะปรึกษาผู้ใหญ่บ้านจะปรึกษาชาวบ้านสินะจะแก้ปัญหากันยังไง เปิดเฉพาะวันพระ แค่นั้นเองมันเปิดมาตั้งแต่คนที่ร้องยังไม่เกิดนู่นหรอมั้งแต่ชาวบ้านญาติโยมก็บอกให้เปิดเนาะ อาตมาก็ต้องเปิด
หนึ่งอย่างน้อยๆคนก็จะได้ต้องมาทำบุญได้ รู้วันพระได้หุงหาอาหารข้าวปลานาน้ำได้ ปลุกเอ่อปลุกโยมแหละปลุกโยมโยมให้ปลุก อาจารย์นี่เปิด เครื่อง เสียงทั้งวันทั้ง คืน ชาวบ้านก็ ได้หลับได้ นอน คือคือเราเปิดให้ปลุก เอาล่ะคุณผู้ ชมครับเหรียญมีสองด้านทุก ข่าวมีหลายมุมนะครับ
มากกว่าสองมุมขึ้นไปยิ่งดีข่าวเนี่ยยายสมใจวิสูจจักรอายุแปดสิบห้า
ท่านก็บ้านอยู่ติดวัดเหมือนกันนี่นี่ยายสมใจยายว่าไง
ยายว่าไงอะ ไม่ได้เดือดร้อนนั่นแหละ ทางวัดเปิดเพลงเฉพาะวันพระเท่านั้น
ยายนับนิ้วดูแล้วเดือนหนึ่งก็แค่สี่วัน นะ ครับ
วันส่วนตัวก็ชอบฟังยายว่าได้บุญนะ
แล้วก็ยายก็จะได้เตรียมหุงหาอาหารเนี่ยไปทำบุญไปถวายพระ นะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมนรักดอกคำใต้
นี่คุณผู้ชมกรุณาส่งมาแล้ว สู่สวรรค์ ครับ
เธอจะได้ยินฉันร้องทั้งวัน